โอ้ยสวยแต่เช้าสวยไปนาค่ะคุณผู้ชมบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
ทักทายกันค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันใน
รู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะท้องทุ่งนาเขียวขจี
วันนี้อยากจะแต่งตัวสวยมานาค่ะคุณผู้ชมแต่อย่าลืมนะว่า
ไม่ว่าคุณจะไปไหนจะทำอะไรตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะ
เพราะว่าดูเหมือนกับว่าจะมีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกขึ้นตอนกลางของประเทศ
บริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือด้วยนะคะตอนนี้สภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวน
เดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อนเหมือนกันปัจจัยมาจากอะไรบ้าง
เป็นปัจจัยหลักหลักก่อนก็คือร่องฝนนะคะสัญลักษณ์รูปตัวแอล
แล้วก็มีสองเส้นขีดนี่คือฝนมันจะพาดผ่านบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชม
และนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีลมจากทางใต้คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมประจำฤดูเนี่ยยังคงมีกำลังแรงนะคะ
หอบเอาความชื้นขึ้นมาทำให้สภาพอากาศมันต่างกัน
และก่อตัวเป็นเมฆฝนตกลงมานั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของพายุจะมีผลหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันต่อนะคะ
มาดูเรื่องของเวลาที่จะเกิดฝนกันก่อนค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้ทางภาคใต้ภาคกลางและภาคเหนือ
ทางด้านตะวันตกยังโล่งโปร่งดีอยู่นะคะ
แต่เมื่อจับเวลาผ่านไปสักเที่ยงสักบ่ายสองแล้ว
ฝนจากที่อยู่ตอนกลางแล้วก็ตอนล่างเนี่ยมันเริ่มกระจายมานะคะ
อยู่บริเวณภาคกลางตอนบนรวมไปถึงภาคเหนือแล้วค่ะ
สักหกโมงเย็นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะเป็นลักษณะดังกล่าวแบบนี้นะคะ
ตอนกลางนะระวังเอาไว้นะคะลบบุรีสิงห์บุรีพิศนุโลกพิจิตร
นะคะแล้วก็หกโมงเย็นอายุทยาก็ระมัดระวังฝนที่จะตกลงมาด้วยนะคะ
ส่วนตอนค่ำไปแล้วจะมีตกบ้างบางพื้นที่
ทางตอนบนของอีสานตอนบนนั่นเองค่ะ
ส่วนทางอันดามันนะคะจะมีคลื่นเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรเดินเรือได้ตามปกตินะคะ
แต่ก็ระมัดระวังกันหน่อยจุดใดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงนิดหนึ่งนะคะ
ส่วนพายุหมาอ้อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะถึงไหนแล้วนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ในทะเลจีนใต้นะคะแต่เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งไปแถบเวียดนามช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ
ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะคะผลกระทบทางอ้อมที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ลมบ้านเราจะแรงขึ้นเนื่องจากว่าพายุลูกนี้ดึงเอากำลังลมเนี่ยไปเสริมตัวของมันเองนะคะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้บริเวณประเทศไทยที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นเองนะคะ